อีกแล้วนะคะคลั่งยาลูกคลั่งยา
แล้วทำร้ายแม่มันหลายปีแล้วอะค่ะ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ

คือใช้ไม้งามเนอะไประงับเหตุไปจับตัว

ยังแบบเมาตาขวางอยู่เลยอะค่ะ
วิ่งมานะถ้ามึงยอมซะนั่นดีๆก็จะได้เอามึงไปรักษา ไม่ไหว ตีแม่มะ ได้ทำร้าย

พี่อุ๋ยคุณผู้ชมดูหน้าสิคะ

โอ้ยแววตาคือแบบ
คือเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวแล้วคงยังเมาค้างอยู่อะ

จากสพองครักษ์นครนายก

ผู้ชายคนนี้เมาคลั่งทำร้ายแม่

ชื่อว่านายเฉลิมวุฒิหรือนายโยอายุ๓๕
ตอนแรกเนี่ยก่อนจะจับได้เนี่ยนะคะ ครับ

ตำรวจมาถึงก็วิ่งหนีไปหลบในสวน
ตำรวจก็พยายามจะวิ่งตาม
สุดท้ายกว่าจะจับใส่กุญแจมือได้

แล้วในบ้านมีอะไรมียาบ้าสี่เม็ด
ปัสสาวะก็สีม่วง

คุณแม่สำรานอายุห้าสิบแปดแม่บอกว่าตื่นเช้ามาหุงข้าวใส่บาทวันพระ

เดินออกมาไม่พูดอะไร

ลูกก็สั่งแม่ว่าให้ไปหากับข้าวอะไรมาให้กิน

แม่บอกว่าพอลูกกินข้าวเสร็จ

สั่งแม่อย่าไปไหนนะ
แล้วถีบแม่ต่อยแม่ทำร้ายแม่ค่ะ

ใช้เงินวันละหกเจ็ดร้อยเยอะนะคะ

หลอนคลุ้มคลั่งอารวาส

แม่บอกโดนแบบนี้โดนทำร้ายมาสี่ปีแล้วค่ะ

จริงเขาโปรงแล้วนะตายก็ตาย
แต่ทีนี้คนเรามันก็กลัวเนอะ

เงินวันหนึ่งเขาใช้เงินวันหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยนะ

ของมาให้เขากินอีกสี่ร้อยไปแล้วเฉพาะไปซื้อม้านี่นะ
ซื้อมาให้เขากินเมื่อกี้อีกก็เป็นร้อยห้าร้อยแล้วแล้วถ้าเผื่อตำรวจไม่จับไปวันนี้นะ
เย็นอีกสองสามร้อยอะ วันหนึ่งห้าร้อยไม่ต้องพูดถึงของตาย
อืมแม่บอกว่าตอนแรกก็คิดว่าตายก็ตายถูกทำร้ายมานานแล้ว
แต่แม่อย่าคิดแบบนั้นนะแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับไปเลย
ใช่เนี่ยสุดท้ายแบบโดนแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
มียาเสพติดไว้ในครอบครองอยู่ที่สพองคลักษ์ค่ะ
คือชีวิตเราเราจะมาตายเพราะว่าลูกเราเสพยาบ้าแล้วทำร้ายเราจนตาย

งั้นตำรวจต้องเอาให้ถึงนะแสดงว่าไปซื้อได้ทุกวัน

แล้วมันคงไม่ไปซื้อไกลถึงแบบข้ามจังหวัด
ขึ้นเหนือร่องใต้ไปซื้อมันก็ซื้ออยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ก็ต้องขยายผลอะไอ้พวกคนมาขายอะไรแบบนี้เนอะ